แต่พอไปทำบุญปุ๊บไปถึงที่โกรธปุ๊บ
ตรงที่บรรจุอัฐิมันถูกคนร้ายทุบ

แล้วก็เทเท่ากระดูกเอาไว้แบบนั้นให้ดูต่างหน้า

ก็คาดว่าเป็นวัยรุ่นที่เป็นพวกติดยาล่ะครับ
มาขโมยทองเหลืองไปขายเอาเงินไปซื้อยา

เหตุการณ์มันเกิดที่วัดควรเงินที่ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ชาวบ้านเขาจะไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษช่วงสงกรานแต่พอไปตกใจมากเจดีที่เขา เป็นทำขึ้นมาด้วยปูนที่เอาไว้บรรจุ เท่าอัฐิเนี่ยถูกทำลายเป็นโพรงเลยแล้วไปดูด้านใน
คุณสายต่างหรือเปล่าไม่รู้หรือเป็นพวกที่ต้องการจะเอาทองเหลืองไปขายหรือเปล่า
ก็ยังไม่ทราบหรือเป็นพวกขี้ยาก็ยังไม่แน่ใจ
ทางด้านพระมหาเจริญวัฒโนนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัด
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้คนร้ายก่อเหตุแล้วเขาบอกว่าเป็นคนที่ไม่กลัวบาปกรรมเลยเนอะ
ติดยาในพื้นที่เข้าไปที่วัดช่วงเคอร์ฟิลล์เพราะไม่มีคน
แล้วก็ไปงัดโกรธเอาโกรธทองเหลืองไปขายแบบนี้
ในวัดนี้คนร้ายเนี่ยเอาไปจากโกรธทองเหลือง
แล้วเอาไปขายคงจะนำเงินไปซื้อยาแหละครับแล้วก็นำเท่ากระดูกของบรรพบรุษที่อยู่ในโกรธเททิ้งไว้รอบๆเลย
ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของศัยศาสตร์เพราะไม่ได้เอากระดูกไป
ไม่เอาเท่าไปเอาไปแต่โกรธทองเหลือง
ทางด้านของตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกเทียนบานทิพย์ผู้กำกับการสพชะอวด
บอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณสัยหรือศัยศาสตร์
เป็นเพราะว่าน่าจะเป็นแค่พวกวัยรุ่นติดยาไม่มีเงิน
ก็เลยไปขโมยของเอาทองเหลืองไปขาย
ซึ่งเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นหลายวันแล้ว
แต่ชาวบ้านไม่ได้ไปทำบุญช่วงสงกรานก็เลยไม่ทราบ
หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาบ่อแสคนร้าย

แต่ยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันทำลายจิตใจของลูกหลาน
คือน่าให้เจ้าของอัฐิไปตามกลับมามากเลย